โชค โชค ทำอะไร แมวกินน้ำได้เหรอ ดูดหลอดได้เหรอ โชค เอ้า คลิปนี้แหละค่ะที่มีคนเขาถ่าย ปั๊มน้ำมัน แล้วก็เห็นว่า รุ่นชายที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยไม่ยอมไป ผมไม่ไปเด็ด ไม่ได้ยินเหรอเนี่ย ฮะ ไม่ได้ยินเหรอเนี่ยพูดอะ
ทำอะไร เอ้ยนั่นมันแก้วน้ำคนนะไม่ใช่แก้วน้ำแมว
แม่ถามทำอะไรลูกนะฮะกำลังดูดน้ำอยู่
ลกดีไหมคุณธรรมดาเจ้าเหมียวเนี่ยก็จะต้องเลียกินน้ำนะฮะใน
หรือไม่เดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าอะไรนะที่ให้น้ำของแมว
ที่เป็นแบบให้เลียเป็นจุกเอา
เพราะว่าอะไรนะเขาเรียกขนของปากจะได้ไม่เลอะนะฮะ
ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแมวชื่อโชคฮะ
ที่ชื่อว่าที่ระบุว่าแม่ผมส่งคลิปนี้มาให้ดูในไลน์

กดไลค์จำนวนมากนะครับแล้วก็คอมเมนต์มากมาย
ส่วนใหญ่บอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นแมวดูดน้ำเป็นดูดหลอดเป็น
บ้างก็บอกว่าโชคกำลังจะครองโลกแล้วนี่คิดไปอย่างนั้นเลยนะฮะ
บางส่วนก็บอกว่าอย่าทิ้งแมวไว้กับแก้วน้ำที่มีหลอดดูดฮะ

ใช่จะไปขโมยดูดแบบนี้นะคุณผู้ชมบอกว่าน้องน่ารักจังเลยนะ
ที่บ้านผมก็ใช้กระบอกน้ำที่ว่าเลียเอาทีละหยด
หยดนะครับเพราะว่าปากจะได้ไม่เปื้อน
ก็เป็นภาพน่ารักที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ
โดยเฉพาะธาตุแมวน่าจะชอบคลิปเมื่อสักครู่นะฮะ